ส่วนการรับชมภาพวีดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศานั้น

เพราะว่าอุปกรณ์ในการรับชมก็
ตอนนี้ราคาหลักร้อยก็มีให้ได้ซื้อหากันแล้วนะครับ

ที่มีราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นเอง
ทำให้คนไทยสามารถรับชมภาพแบบสามมิติ
หรือนำไปใช้รับชมภาพวีดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ง่ายขึ้นนะครับ
เปิดเผยว่าคนไทยมีทางเลือกในการรับชมวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ง่ายขึ้น
อุปกรณ์เสริมอย่างแว่นตารับชมภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ราคาถูกลง
เพียงแค่นำสมาร์ทโฟนไปใส่ที่ช่องมองภาพ
ก็สามารถรับชมภาพวิดีโอต่างได้เสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ
อกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดเนื้อหาวีดีโอในมุมมองภาพใหม่

โดยเฉพาะเนื้อหาของกีฬาการศึกษาข่าวและก็สารคดีข่าวครับ
หลักๆเนี่ยก็ควรจะเป็นคอนเทนต์ในลักษณะที่มีสิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ
สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยอยู่โดยรอบนะครับ
ดังนั้นกีฬาคอนเทนต์ประเภทกีฬายกตัวอย่างนะครับ

อย่างเช่นเอา คอนเซปต์ยากๆเนี่ยครับมาทำเป็น วิดีโอนะครับ
ทำให้ความน่าสนใจมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น

หรือแม้แต่การไป เกมกีฬาต่างๆเข้าไปอยู่ในสนามอย่างเงี้ยฮะก็เป็น
พบเจอด้วยตัวเองครับทุกๆวัน
นอกจากนี้นะครับการถ่ายทอดสดวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็กำลังเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในงานคอนเสิร์ตต่างก็เพื่อให้ผู้ชมได้รับอรรถรส
ทำให้ผู้ชมรู้สึกมีส่วนร่วมในงานต่างๆในกิจกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับ